คุณผู้ชมครับมาสืบจากข่าว
เราเป็นคนดูเราก็สืบจากข่าวได้
แล้วข่าวนี้น่าติดตามทีเดียว
มันมีเบาะแสครับที่สงขลาจำได้ไหม

ชวนแฟนจะไปเที่ยวตอนกลางคืน
แฟนไม่ไปแฟนบอกแฟนไม่สบาย
แล้วเธอก็หายไปหายไปมีคนไปเจอนะ

มอเตอร์ไซค์ล้มทับหัวล้มทับตัวครับคุณผู้ชมครับ
แล้วมันก็มีไอ้รองเท้าแตะแบบผู้ชายเนี่ย

ล่าสุดนะครับตำรวจควบคุมตัวผู้ต้องสงสัยได้แล้ว
แล้วมีภาพวงจรปิดนะโอ้โห
แม่มาตามดูกัน
เมื่อวานนี้ชุดสืบสวนตำรวจภูทรจังหวัดสงขลานะครับ
ลงพื้นที่ตรวจจุดเกิดเหตุจุดนี้แหละครับ
ริมถนนสายเอเชียช่วงหัดใหญ่รัฐภูมิอีกครั้งหนึ่ง

โดยพบท่อนไม้ในจุดเกิดเหตุหลายท่อนนะครับ

ขณะที่ทีมข่าวครับได้คลิปวงจรปิดจากเพื่อนบ้าน
ซึ่งอยู่เยื้องกับบ้านของนายมีนในมีนเป็นใคร
นายมีนอายุสิบหกเป็นแฟนของน้องนิน่า

ดูในคลิปนะมุมบนขวานะ
ไฟสว่างวาบนั่นคือนะฮะ
ไฟที่น้องนิน่าเนี่ยสตาร์ทรถครับ
มานาทีเดียวเองนะครับ
กรยานยนต์แล้วก็ขี่ออกไป ตามกันไปนะตามกันไปนะ
จากนั้นน้องนิน่าครับอัดคลิปส่งให้เพื่อนสนิทชื่อส้มนะครับ
คือเป็นคลิปแบบนี้อย่างที่ผมบอกไง
คือนิน่าเนี่ยชวนมีนไปเที่ยวกลางคืนที่ตัวเมืองหาดใหญ่
มีนบอกมีนไม่สบายนิน่าก็เลยอัดคลิปนี้ส่งให้ส้ม
คือระบายว่าน้อยอกน้อยใจมีนแฟนว่าไม่แคร์ความรู้สึกของเธอเลย
หลังจากเธอชวนออกไปเที่ยวตอนกลางคืนแต่แฟนนุ่มไม่ไป
ขอนอนอยู่ที่ห้องบอกว่าไม่สบาย
แล้วคุณรู้ไหมครับ คลิปนี้เป็นคลิปสุดท้ายของน้องนิน่าครับ

นี่ครับ
รถไปอัดคลิปไปร้องไห้ไปนะฮะ
แฟนงอนกันนั่นแหละคุณนะฮะ
วัยรุ่นงอนกันแหละมาดูนะครับ
แฟนนุ่มคือในมีนนะ ให้หลักฐานเป็นแชท
ที่ส่งไปต่อว่านิน่าหลังจากนิน่าขี่มอเตอร์ไซค์ออกจากบ้านไป
ดึกคนเดียวเพื่อยืนยันว่าเขาไม่ได้เกี่ยวข้องกับการเสียชีวิตของแฟนสาวจริง
โดยแชทมีข้อความแบบนี้
จะเอาอะไรนักหนายำอะไรป่านนี้จะไปก็เชิญ
ขนาดกูป่วยอยู่ก็ยังไม่สนใจไปแล้วไปให้สุดนะเลือกเอง
แฟนทะเลาะกัน ชวนแล้วแฟนไม่ไปแฟนไม่ไปฝ่ายนู้นก็อัดคลิปฟ้องเพื่อน
ฝ่ายนี้ก็แชทไปดุแฟนนะนะฮะไอ้นั่นก็ไม่ยอมไปด้วยนี่ก็บอกว่าก็กูไม่สบายผมผมตีความตามนี้นะ
มันดึกแล้ว เอออะไรประมาณนี้นะครับ
เมื่อประกอบกับคลิปของน้องนิน่าเมื่อสักครู่ก็ค่อนข้างจะชัดเจน
ว่ามีนเนี่ยไม่น่าจะเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์นี้
ย้อนกลับไปที่คลิปน้องนิน่าที่ร้องไห้ครับจะเห็นว่านี่นี่นี่เห็นไหม
คลิปต่อมาเป็นคลิปสำคัญคุณผู้ชมดูครับสืบจากข่าวไปด้วยกัน
เป็นภาพวงจรปิดภายในปั๊มน้ำมันเป็นหลักฐานสำคัญ
แม่อยากจะให้หยุดภาพเลยนะผู้ชายคนนี้ใส่เสื้อสีเขียว
สวมรองเท้าแตะ ขึ้นรถของตัวเองไปนะครับ เดี๋ยวถ้าเป็น
ไปได้นะอยากจะให้เพลย์อีกทีแล้วหยุดให้ดูรองเท้าแตะหน่อย
ได้ไหม นะฟึบหยุดน่ะ รองเท้าแตะคู่นี้ครับคุณผู้ชมครับ มัน
คล้ายกับที่ตกอยู่ใกล้ศพของน้องนิน่านะครับพอรถเก๋ง
ขับออกไปนะมันเป็นขณะเดียวกันกับที่น้องนิน่าสวม
เก็ตสีแดงเข้ามามีฮูตคลุมศีรษะด้วยอ่าค่อยดู
ค่อยดู ปึ๊บนี่แหละครับคุณผู้ชมครับขี่มอเตอร์ไซค์สีขาวเข้ามาเติม
น้ำมันที่หัวจ่ายอีกหัวหนึ่งเติมน้ำมันเสร็จน้องนิน่ารับ
เงินทอนแล้วก็ขี่ออกไป ขณะที่หลักฐานอีกอย่างหนึ่งที่ผม
ชี้ให้ดูเมื่อกี้ก่อนก็คือไอ้รองเท้าคู่นั้นนะฮะ คุณผู้ชมมอง
เป็นสีเขียวหรือสีดำแต่คู่นี้แหละนะมันคล้ายกับผู้ชาย
คนเมื่อกี้นะครับผู้ชายคนเมื่อกี้ในปั๊มน้ำมันไป
ดูอีกทีได้ไหมหยุดภาพไปดูอีกทีได้ไหมฟึ๊บนี่นะฮะ อ่า มันลักษณะคล้ายกันมาก
ลักษณะคล้ายกัน ตำรวจก็เลยคุมตัวผู้ต้องสงสัยรายนี้มาสอบปากคำที่กองกำกับการสืบสวนตำรวจภูธรจังหวัดสงขลาครับ
คนนี้คือคนที่อยู่ในรถเก๋งคันที่เห็นในคลิปเมื่อกี้ เนี่ยผู้ชายคนนี้ตอนนี้ใส่เสื้อเหลืองโดนตำรวจคุมตัวไปแล้วนะฮะทีนี้
จากการที่ตำรวจเขารวบรวมคดีเบื้องต้นทั้งหมดทั้งมวลว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นอย่างไร
อย่างที่พี่เบิร์ตได้ไล่เลี่ยงให้ฟังไปว่านิน่าออกจากบ้าน
โดยการขอแม่จะไปหามีนก็เป็นแฟนหนุ่มที่บ้าน
ตอนกลางคืนพอไปแล้วมีนไม่ไปมีนอยากจะนอนเพราะว่าป่วย
นี่หนาน้อยใจขับรถออกมาคนเดียวอัดคลิปส่งร้องไห้ร้องห่ม
ไปต่อว่าแฟนแฟนไม่แคร์แฟนไม่อย่างนั้นอย่างนี้
แล้วก็ส่งคลิปนี้ไปให้เพื่อนที่ชื่อส้มและนั่นเป็นคลิปสุดท้าย
หลังจากระหว่างการถ่ายคลิปเสร็จปุ๊บขับมาน้ำมันจะหมด
แวะปั๊มนี้เพื่อเติมน้ำมันนะจุดเกิดเหตุตรงนี้เนี่ยมันห่างจาก
ตรงที่น้องเติมน้ำมันเนี่ยสองกิโลมีชายต้องสงสัยอายุสี่สิบเก้าปี
ก็ไปเติมน้ำมันก็คือเห็นตามคลิปเลยที่บอกไป
แต่คาดว่านิน่าเนี่ยนะฮะเขาคงจะเห็นว่านิน่ามีทรัพย์สินอะไรบางอย่าง

แล้วก็ล้มลงข้างทางแล้วเข้าไปทำร้ายจนน้องเสียชีวิต
แล้วก็เอารถจักรยานยนต์ของน้องเนี่ย
ไปจัดฉากว่ารถล้มแล้วรถเนี่ยทับร่างน้องเอาไว้

หลังจากนั้นหลบหนีไปพร้อมกับกระเป๋าสะพายเพราะในกระเป๋าน้องมีเงินสดอยู่ หนึ่งพันสองร้อย บาทมันหายไป
แล้วเอาเสื้อฮูตที่น้องใส่หายไปด้วยนะเหตุผลว่าทำทำไมสาเหตุว่าทำไมคนร้ายต้องเอาเสื้อไป
ตำรวจอยู่ระหว่างการขยายผลว่าคนร้ายพยายามจะถอดเสื้อน้องเพื่อกระทำชำราวน้องหรือไม่
แต่เมื่อเห็นน้องตายแล้วก็เลยตกใจหนีไปพร้อมกับเสื้อตัวนั้นและรองเท้าตกอยู่ในจุดเกิดเหตุ
ด้านแม่ของนิน่าชื่อว่าคุณไหมหนอกนะฮะโศกเศร้าเสียใจมากกับสิ่งที่เกิดขึ้นแทบจะยืนต่อไม่ไหว
ตรอมใจคิดถึงลูกแหมลูกสาวก็หน้าตาดีอนาคตไกลนะบอกว่ามันมีลางสังหรณ์มาก่อนวันจะเกิดเหตุสองวัน
นิน่าขอเข้ามานอนกอดแม่แล้วพูดว่าแม่กอดหนูบ้างสิ ทั้งๆที่ก่อนหน้านี้ไม่เคยแสดงความรักต่อกันสักเท่าไหร่เลย
แต่น้องมาขอทำแบบนี้พอแม่นึกย้อนไปเออหรือครั้งนั้นมันเป็นหลางก่อนที่ลูกจะจากไป

ลูกรับหมาแม่ว่ะให้เขาเรียนจบก็ให้เบียร์แม่อะไรกันนั่นเลยบอกว่าใส่ได้ทำลูกเรากันหนีนี่มนไปทำลายไก่เบอก็ว่าก็เบียร์ใช้น้ำมันรักเซทิปนะนั่นก็ลวงไป ห้าสิบห้าบาทนั่นก็แม่บอกว่า อย่ารับดึกนะรับตักสี่เจ็ดนะนั่นแม่แม่โทรไปหาตีเจ็ดตีตีเจ็ดนั่นก็ว่ารับดึกสักนิดนะถ้าแม่โทรไปหาบ่อยนะตีเก้าก็ก็ไม่รับเลย
ตอนนี้จากหลักฐานทั้งหมดทั้งมวลน่าจะแน่ชัดแล้วว่า
ผู้ชายที่ขับรถเก่งในภาพนั้นเป็นคนที่ก่อเหตุ
ตำรวจได้ควบคุมตัวไว้เรียบร้อยแล้ว
ซึ่งเย็นเมื่อวานก็มีชาวบ้านขับรถผ่านจุดนั้น

เห็นว่ามีอันนี้นำตัวผู้ต้องสงสัยไปจุดเกิดเหตุ
คาดว่าไปชี้จุดแล้วก็ทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
ซึ่งเราต้องติดตามว่าผู้ชายคนนี้

กับชายในคลิปที่เป็นคนเสื้อเขียวขับรถเก๋ง
เป็นคนเดียวกันหรือไม่เพราะตำรวจยังไม่สรุปนะฮะ
ตำรวจยังไม่เปิดเผยรายละเอียดใดทั้งสิ้น
แล้วคาดว่าน่าจะแถลงสรุปคดีในวันนี้
ก็ใบหน้าเหมือนกันก็คาดว่าเป็นคนเดียวกัน
กับคนที่ตำรวจนำตัวไปทำแผนประกอบคำ
รับสารภาพที่จุดเกิดเหตุนะครับ ค่ะ